ดีที่สืบเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เราก็รายงานเบื้องต้นให้ท่านทราบไปแล้วนะครับ
เราก็ขยายผลต่อด้วยนะฮะหลายคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
กรณีที่มีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่าตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยทางสามีเขาแจ้งกับตำรวจว่า
ภรรยาของเขาล้มแล้วศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิต
ใช่ค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
แต่ว่าสามีให้การกับตำรวจวกไปวนมาเพราะตอนที่ให้การกับตำรวจยังเมาอยู่เลยค่ะ
สุดท้ายส่างเมาสารภาพค่ะนะครับเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ย้อนไปหน่อยนะฮะอันนี้เป็นภาพวันที่พาไปทำแผนก็คือวันนี้นี่แหละนะ
ในจุดเกิดเหตุที่บ้านนะครับโอ้โหมันหลายขั้นตอน
ใช่หลายขั้นตอนที่ตัวสามีคนก่อเหตุเขาบอกกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตั้งแต่กินเหล้ากันจนทำร้ายกันนะครับนี่ฮะอืม
ตำรวจก็คุมตัวไปนะครับหลังจากที่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
เสาร์ที่ผ่านมาสี่ทุ่มยี่สิบ ตำรวจสภเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุ
มีคนล้มศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตในบ้านพักที่ตะบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
สอบไปสอบมาพบว่าคนก่อเหตุที่ทำร้ายนางลำไพรโควัฒนกุลวัยสี่สิบเอ็ดปีจนเสียชีวิต
ก็คือสามีชื่อนายสมเดชยันพิมายอายุสี่สิบห้าปี
ตอนแรกบอกว่าเมียล้มศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิต
ตอนหลังก็สั่งเมาถูกสอบไปสอบมาก็สารภาพนะครับ
นายสมเดชที่ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้นะครับ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็พาไปด้วยนะ
บอกว่า ก่อนเกิดเหตุ เขากับภรรยานะครับก็คือนางลำไพรที่เสียชีวิตไปนะครับ
ได้ไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนระหว่างเดินทางกลับมาที่บ้าน
ก็ไปแวะซื้อเบียร์ที่ร้านค้าแถวบ้านมากินกันต่อที่บ้านอีก
พอมาถึงบ้านมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันอย่างรุนแรง
ขณะที่กำลังเดินเข้าบ้าน นายสมเดชอ้างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นไปชี้นะฮะ
นายสมเดชอ้างว่าภรรยาเดินไปสะดุดธรณีประตูแล้วล้มหน้าขม่ำ ค่ะ
แล้วไม่ยอมลุกขึ้นมาแบบล้มไปเลยเขาก็โมโหเพราะตอนนั้นก็เมาด้วย
ก็เลยหยิบไม้ธรณีประตูนั่นแหละเครื่องใส่ พอเครื่องไปเนี่ยมันไปโดนที่ศีรษะพอดี
นี่ฮะโอ้โหแล้วดูไม้ธรณีประตู โอ้โห แล้วแล้วเมียล้มต้องโกรธด้วยเหรอคะ
โกรธ โมโหที่เมียสะดุดไม้ธรณีประตูล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นมา โกรธที่เมียล้ม
เขาก็หยิบไม้ธรณีประตูเครื่องใส่แล้วมันไปลงที่ศีรษะพอดี
ศีรษะเมียก็แตกหลังจากนั้นก็ยังไม่ลุกมาอีก
เขาก็เลยหยิบกระติกน้ำที่มีน้ำอยู่ มาสาดใส่ สาดน้ำใส่ เพื่อจะได้มีสติ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปนอนดูทีวีไม่ได้สนใจต่อว่าตกลงแล้วภรรยาเขามีสติหรือไม่มีสติ
ส่วนภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นว่าก็ลุกขึ้นมานะแล้วก็คลานไปที่ห้องครัว
สงสัยคงจะหิวข้าว เพราะว่าเห็นคลานไปเนี่ยคลานไปบ่นไปแล้วก็ด่าเข้าไปด้วยนะครับ
ก็ ก่อนที่จะปลาขวดโหลน้ำปลาร้าใส่เข้ามาในบ้าน นะฮะเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
เขาก็เลยเดินไปหยิบขวดโหลปลาร้า เอาไปลาดใส่ หลังจากที่ภรรยาเขาคลานไปในครัว
แล้วก็ปลาขวดโหลน้ำปลาร้าเข้ามาที่ตรงที่ในบ้านเขาก็หยิบมาราดใส่เลยนะ
เพื่อให้ภรรยาเนี่ยเหม็น ถามว่าทำอย่างนี้ทำไมก็กะว่าภรรยาพอตัวเหม็นน้ำปลาร้า
จะได้ลุกขึ้นมาจะได้ไปนงไปนอนอาบนงอาบน้ำอะไรก็ว่าไป
แล้วเขาก็กลับไปนั่งไปนอนดูทีวีต่อค่ะผ่านไปสักครู่ทีนี้เริ่มแปลกใจว่า
ทำไมไอ้ที่บ่นอยู่เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงภรรยาบ่นก็เลยเดินไปดู
พบว่าภรรยานอนหงายแน่นิ่งมีเลือดไหลออกมาเยอะไปหมด
ไปจับชีพจรดูอ้าว ชีพจรหยุดไปแล้วไม่หายใจแล้วก็เลยรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความตกใจก็ไปเอาน้ำมาล้างเลือดในบ้าน แล้วก็ไม่ได้หนี
ก็ได้ไปบอกแม่กับประธานชุมชนให้ทราบ แต่ว่าไปบอกว่าเมียเขาล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต
หลังจากทำแผนเสร็จนะครับตำรวจก็พาตัวนายสมเดชผู้ต้องหาไปหาแม่นะฮะ
ไปถึงก็เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ แม่ก็มากอดลูกชายนะ
ก็พูดให้กำลังใจอะไรก็ว่ากันไปลูกชายก็ก้มกราบแม่
นี่ฮะแล้วผลการชนสูตรศพของนางลำไพรผู้เสียชีวิตนะครับ
เป็นแผลชะกันที่หน้าผากหนึ่งแผลที่ศีรษะด้านซ้ายหนึ่งแผล
มีร่องรอยฟกช้ำตามใบหน้าและลำตัวเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ถ้าฟังจากที่นายสมเดชผู้ต้องหาบอกนี่โอ้โห
โดนหลายช่วงหลายตอนเลย ตั้งแต่หน้าบ้านยันกลางบ้าน จนเขาตายนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าผู้ต้องหาเขาก็สารภาพแล้วถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
ชื่อว่านายเจษฎาพิมโคตรอายุห้าสิบสี่
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบกินเหล้า
แล้วก็มีนิสัยรักหมารักแมว
หลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จ
นางลำไพรโดยปกติแล้วก็จะเอาเศษอาหารที่เหลือเนี่ย
มากองเอาไว้ที่หน้าบ้าน
เพื่อให้หมากับแมวจรจัดแถวนั้นกิน

มีแมวดำสามตัวมาที่บ้านเกิดเหตุ

ตัวแรกยืนอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
ตัวที่สองกับตัวที่สามไปยืนที่ตรงหลังบ้าน
ตรงจุดที่นางลำไพรนอนเสียชีวิต
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเห็นนางลำไพรหรือเปล่า
เหมือนแมวมารออาหารจากผู้ตาย
หรืออาจจะแบบเห็นจนคุ้นชินอยู่แล้วไง

ก็มาเนี่ยฮะมาสามตัว ชาวบ้านเลยเชื่อว่าสงสัยนางลำไพร
ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้ว
ก็อาจจะมาให้อาหารหมาอาหารแมวจรจัดตามปกติ
เพราะโบราณเนี่ยเชื่อว่าที่มาเนี่ยมาแต่แมวดำซะด้วยสามตัวเนี่ย
แมวดำเป็นสื่อเร้นลับเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณ

แมวดำสามตัวครับ ครับ ตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
สองตัวอยู่ตรงจุดศพนอน

มันก็เป็น คือว่าโบราณบอกว่า
มันเป็นวิญญาณวนวนเวียนกลับมาบ้าน
ตามที่โบราณความเชื่อของโบราณครับ
คิดว่า ครับ แมวดำกับวิญญาณเนาะ ครับ

ที่ว่าผู้ตายเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองตายเลยหรือยังไง
ยังครับยังไม่รู้ครับเพราะว่ามันต้องครบเจ็ดวันถึงจะรู้ว่าตัวเองตาย เนี่ยฮะตำรวจก็ทำแผนเสร็จวันนี้คุมตัวนายสมเดชไปสอบสวนขยายผลต่อนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะฮะ